คุยถึงความพร้อมของทีมชาติไทยแบบต่อเนื่อง
จะเริ่มแข่งขันวันพุธนี้แล้วนะครับ
ช่วงนี้ไปตามรายงานสดดีกว่าจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
มีความเคลื่อนไหวการฝึกซ้อมแท็กติก
ที่เราจะใช้ในการพิชิตเวียดนามในเกมรอบตัดเชือก
แล้วก็สัมภาษณ์นักเตะโดยเฉพาะคู่พี่น้องนะครับ
อย่างสุปโชคสารชาติแล้วก็สุพนัทเหมือนตา
ที่ติดทีมชาติพร้อมกันในนามทีมชาติชุดใหญ่เป็นครั้งแรกครับ

ก็เดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรำเรียบร้อยแล้วนะครับ

เมื่อวานนี้ก็เดินทางมาถึงจังหวัดบุรีรำนะครับ

ซึ่งเมื่อวานนี้นักเตะยังมาไม่ครบครับ
แต่ว่าการฝึกซ้อมก็ยังดำเนินต่อไป

ก็จะมาสมทบกับทีมแบบครบถ้วนครับ
ทั้งธีรทรบุญมาทันรวมไปถึงธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ซึ่งเมื่อวานนี้โคชโตยศิริษักยอดญาติไทย

หนึ่งในนักเตะที่มีโอกาสจะสร้างประวัติศาสตร์
ลงเล่นนัดที่หนึ่งร้อยก็คือธีรสินแดงดาครับ
ซึ่งกำลังจะสลัดอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนาม

น่าจะมีชื่อของธีรสินครับ

ตื่นเต้นกับ นัดที่
ที่อาจจะมีโอกาสได้ร่วมเล่นในนัดที่หนึ่งร้อย
ก็ มีหลายอารมณ์
ความรู้สึกทั้งแบบตื่นเต้นครับแล้ว

ตอนนี้ ขณะที่สุภโชคสารชา
ได้เปิดใจหลังทั้งคู่มีชื่อในทีมชาติไทยชุดคิงส์ครับ
และนับเป็นครั้งแรกที่ได้มีชื่อในทีมชาติชุดใหญ่ร่วมกันครับ
ทั้งคู่เปิดใจนะครับว่าไม่คาดคิดว่าจะติดทีมชาติได้รวดเร็วขนาดนี้
ส่วนตัวก็อยากจะโฟกัสกับผลงานและทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ขณะเดียวกันทั้งคู่ยังกล่าวด้วยนะครับว่านี่ถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัว
และอยากจะสร้างผลงานให้ครอบครัวได้ภูมิใจครับ
ก็จริงก็ไม่ได้คิดหรอกครับ
ก็มันคงเป็นความฝันมากกว่าจริง
แต่ว่าพอมาถึงวันนี้แล้วเราสามารถทำได้ทั้งสองคนก็ก็รู้สึกดีใจแล้ว
แล้วก็ภูมิใจครับผมที่ทำได้
เป็นความฝันของผมครับว่าผมผมก็แบบมีความฝันว่าจะอยากจะแบบเล่นกับพี่ชายในนามชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยในทีมชาติชุดใหญ่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ก็ทำได้แล้วก็อยากจะ ติดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็แสดงความยินดีด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับก็ครอบครัวก็ดีใจด้วยอะไรอย่างนี้ที่ที่มีชื่อทั้งสองคน
แล้วก็คงภูมิใจภูมิใจครับ
ขณะที่ทีมชาติกุราเซาครับวันนี้ก็ได้ลงฝึกซ้อมตามโปรแกรมแบบออฟ
เชียลในช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาครับ
การฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับยังคงไม่มี
คูโคมาติน่าอดีตนักเตะจากเอเวอร์ตันครับ
รวมไปถึงเลนโดรบากูน่าจากคาดิฟซิตี้
ที่จะตามมาสมทบในช่วงคืนวันนี้ครับ
แต่การฝึกซ้อมก็ดำเนินไปโดยยังคงมีนักเตะกำลังสำคัญอยู่นะครับ
ซึ่งทีมชาติกิราเซาจะพบกับทีมชาติอินเดีย
ในวันที่ห้ามิถุนายนนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
และในวันพรุ่งนี้นะครับทีมชาติไทยก็จะมีโปรแกรมฝึกซ้อม

โดยจะเป็นการติวเข้มแท็กติกครั้งสุดท้ายที่จะเจอกับทีมชาติเวียดนามนะครับ
ซึ่งแฟนก็สามารถติดตามข่าวสารรวมไปถึงให้กำลังใจทีมชาติไทยได้นะครับ

เช่นเดียวกับทีมข่าวที่ก็จะยังเกาะติดอยู่ที่ช้างอารีน่าแห่งนี้ตลอด

ธีรเดชคงเฉลิมวัฒน์ถ่ายภาพวิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ เน้นย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมนัดสำคัญที่เราจะพลาดไม่ได้ วันที่ห้ามิถุนายนครับกุราเซาเจอกับอินเดียก่อนในเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็ทุ่มสี่สิบห้าไทยเจอเวียดนามครับ โปรแกรมวันที่แปดมิถุนายนสำหรับผู้แพ้ในวันแรกจะเล่นนัดชิงที่สามนะครับในเวลาบ่ายสามโมงครึ่งแล้วก็ผู้ชนะวันแรกจะเล่นนัดชิงชนะเลิศในเวลาทุ่มสี่สิบห้า

โดยผู้ถือบัตรช้างศึกเมมเบอร์จะรับส่วนลดค่าบัตรเข้าชมอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ